คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักประมาณตีสามครึ่งที่ผ่านมา
เกิดเหตุเพลิงไหม้ทาวน์ฮาวส์สองชั้นที่จังหวัดภูเก็ต
เหตุการณ์นี้ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสองคนแล้วก็เสียชีวิตสองคน
คือเจ้าของบ้านที่เป็นสามีภรรยาได้รับบาดเจ็บเพราะว่าหนีออกมาได้ทัน
ส่วนคนที่เป็นหลานแล้วก็เพื่อนของหลานหนีไม่ทันนะคะ
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
พยายามโทรแจ้งกู้ภัยแล้วก็รถดับเพลิง
ปรากฏว่าระหว่างทางที่จะเดินทางมาที่บ้านจุดเกิดเหตุ
คือซอยมันก็แคบอยู่แล้วแล้วก็มีรถไปจอดอยู่
เพราะฉะนั้นจะเดินทางเข้ามาช่วยเหลือก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
ที่สุดแล้วก็เลยทำให้เกิดเหตุสลดขึ้นค่ะ
ทีนี้จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คืออยู่ที่บ้านเลขที่
หมู่บ้านศรีสุชาติแกลนวิวหนึ่งหมู่ห้าตำบลรัศดา
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงมีคนตายแล้วนะอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งกันแล้วค่ะช่วยดับเพลิง
ที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเป็นบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ซึ่งมีซอยค่อนข้างแคบอย่างที่บอกไปรถจอดอยู่บริเวณริมถนนจำนวนมาก
ยากนักที่จะนำรถดับเพลิงเข้าไปยังจุดเกิดเหตุได้อย่างรวดเร็ว
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงไปพบเปลวเพลิงลุกไหม้อยู่ที่บริเวณชั้นล่าง
แล้วก็ชั้นสองของบ้านอย่างหนักเลยนะคะ
พยายามที่จะระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงอย่างเร่งด่วน
เพื่อไม่ให้มันลุกลามไปยังบ้านของชาวบ้านที่เขาอยู่ข้างเคียง
ใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันสักประมาณชั่วโมงเศษ

ทีนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบว่ามีคนได้รับบาดเจ็บสองราย
ชื่อว่านายชุมพลจิตวารินอายุ สามสิบเจ็ด ปี
แล้วก็ภรรยาของนายชุมพลก็คือนางสาวดารินปัญญารสอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล

ไปพบว่าทรัพย์สินถูกเพลิงไหม้เสียหายเกือบทั้งหมด
แล้วก็ไปพบศพผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกันนอนอยู่ที่พื้นหน้าประตูชั้นล่าง
แล้วก็ห้องนอนชั้นสองสภาพเนี่ยคือถูกเพลิงไหม้จนผิวหนังถลอกเลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตสองคนก็คือนางสาวสุพักจันทราชอายุยี่สิบห้าปี
แล้วก็อีกคนนึงชื่อว่านางสาวชุลีพรเหมบุตรอายุยี่สิบสามปี
ไปสอบถามนายอัคคพลสงชูอายุยี่สิบสองปีเป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่า ช่วงที่เกิดเหตุพี่สาวและพี่ชายได้ยินเสียงคล้ายกับว่ากระจกแตก
ก็เลยออกไปดูที่สุดแล้วพอออกไปดูเนี่ยนะ
ออกมาจากภายในบ้านทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นสองของบ้านจุดเกิดเหตุ
จึงเรียกให้ไปช่วยจากนั้นก็พยายามนะคะพยายามช่วยเต็มที่แหละ
ทุบกระจกบ้านเข้าไปเพื่อจะช่วยเหลือคนในบ้าน
แต่มันเข้าไปไม่ได้จริงค่ะก็เลยคิดวิธีการต่อไป
นำสายน้ำมาต่อกับก๊กก๊อกหน้าบ้านพี่สาว
ฉีดน้ำสกัดแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ
เปลวเพลิงก็เลยลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
หลังจากนั้นไม่นานรถดับเพลิงก็มาถึงจุดเกิดเหตุค่ะ พี่ก็ใช้ช่วยมาดับไฟ แล้วพอนี้พอผมมาถึงไฟก็ลุกเต็มหมดแล้ว แล้วก็
ส่วนคุณพ่อของคนที่ได้รับบาดเจ็บนี่นะคะ
พอทราบข่าวก็เดินทางมาที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าลูกชายเนี่ยนายชุมพลเนี่ย
มีอาชีพเป็นพ่อค้าเขียงหมูในตลาดสดกระทู้

ส่วนผู้เสียชีวิตทั้งสองคน

มาอาศัยอยู่ด้วยกันสักประมาณสามเดือนเศษ
ก่อนที่จะเกิดเหตุสลดนี้ขึ้น
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าต้นเพลิงมาจากบริเวณชั้นล่าง
ก่อนที่จะลุกลามไปยังชั้นสองของบ้าน

อยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ